คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยครับ
จับตาประชุมสภาแก้ไขมาตรา สอง
เชื่อว่าปิดสวิตช์สวไม่ได้

คณะหลอมรวมประชาชนนี่คือบรรยากาศครับ
นำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์และก็นายนิติธรล้ำเหลือ
จัดชุมนุมใหญ่ใจกลางเมืองเลย
หยุดอำนาจสามปเพื่อนับหนึ่งประเทศไทย
นี่นะฮะก็มีร้องรำทำเพลงอะนะ

ก็จะเจ้าหน้าที่ก็ต้องมารถติดนิดหน่อยนะฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็มาดูแลความสงบเรียบร้อยครับ
แล้วก็มีการแถลงข่าวก่อนการชุมนุมระบุว่า
คณะหลอมรวมประชาชนประกาศชัดเจน

เพราะมองว่าคณะนี้จะยึดครองอำนาจประเทศไทยต่อไป
โดยเฉพาะในวันที่ หกถึงเจ็ด กันยายนนี้
จะมีการนำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา
ตัดอำนาจสวเลือก นายก รัฐมนตรี เข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภา เพราะนี่ คือสัญลักษณ์
ซึ่งเชื่อว่าไม่สามารถที่จะปิดสวิตช์สวได้นะครับ
แต่หากผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
กรณีการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาเป็นอย่างไร
ก็น่าจะเป็นปมนายกแปดปีนะฮะ ค่ะ
ในวันนั้นเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นจุดแตกหักของสังคมแน่นอนครับ
และก็ต้องการจะชี้ให้เห็นว่า
สามปอไม่ว่าจะปอประยุทธ์
ซึ่งเนี่ยนะครับก็ใจจดใจจ่อ
ต้องการกลับมายังทำเนียบรัฐบาล

ซึ่งฟิตผิดสังเกต
ว่าโรคนายกรัฐมนตรีเนี่ยคนป่วยก็จะหาย
คนไม่มีแรงก็จะกลายเป็นคนที่มีแรง
คนที่เดินไม่ได้ก็จะคล่องแคล่วโดยฉับพลัน
นั่นก็คือยายี่ห้อนายกรัฐมนตรี
ในขณะที่นายนิติธรเขาบอกว่า สาม ปคือ สาม ปัญหาหลักของประเทศ

ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับสวจะยอมให้ผ่านกฎหมายหรือไม่

การเมืองช่วงนี้นี่คลาดสายตาไม่ได้จริงนะ
หลายเรื่องหลายราวจริงนะคะ